เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแถวสายไหมนะฮะ
เป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติกทำให้เพลิงเนี่ยโอ้โห
คือใครเห็นก็บอกว่าตกใจมาก ใช่ค่ะทั้งไฟทั้งควันโอ้โห
น่าตกใจนะคะ ใช่ครับล่าสุดเป็นอย่างไร
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณปิยชาติครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานพลาสติกบริเวณถนนสุขาพิบาลห้า
ซอยสามสิบเก้านะครับที่เกิดเพลิงไหม้มาตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
จนถึงขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับ
เนื่องจากว่ายังคงมีเพลิงลุกไหม้นะครับโกดังสองนะครับ
จากทั้งหมดสามโกดังครับซึ่งจะเห็นว่าบริเวณด้านหลังนู้นนะครับ
เป็นโกดังสองครับที่เพลิงได้ลุกลามไปจากบริเวณโกดังหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้ทั้งน้ำแล้วก็โฟมเข้าไปฉีดสกัดเพลิงที่ลุกไหม้นะครับ
เนื่องจากว่าบริเวณโดยรอบนั้นเป็นหมู่บ้านนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงต้อง นำกำลังนะครับ
เข้าไป นับร้อยนะครับแล้วก็นำน้ำนะครับเข้าเข้ามานะครับ
โดยมีการทุบกำแพงเนื่องจากว่าโดยรอบนั้นมีการก่อกำแพงล้อมรอบนะครับ
ซึ่งผมได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็บอกว่าการทำงานค่อนข้างยากลำบากนะครับ
จากว่าโรงงานแห่งนี้มีพลาสติกนะครับเก็บไว้เป็นจำนวนมากครับ
ทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ทั้งโฟมและน้ำควบคู่กันไป
เพื่อไม่ให้เพลิงนั้นลุกไหม้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกันครับ
ครับจริงก็ต้องฉีดโฟมแต่ว่ามันมันมีทั้งน้ำทั้งโฟม
ตอนนี้มีทั้งคนฉีดทั้งสองอย่างมันมันก็เลยช้าโฟมที่คุมออก
มันก็ยังลุกอยู่แล้วก็มันมีเป็นกองกองที่อยู่ที่พื้นนะครับเป็นเศษข้างในมันเป็นยังไงครับที่โกดัง
ก็เป็นโกดังแล้วก็มีเม็ดพลาสติกครับอยู่ที่ในโกดัง
เอ่อถ้ามันจะเป็นลึกแนวยาวตรงเข้าไปครับแล้วก็เป็นเอ่อผมจะพูดไงดีอะ
ถ้าถ้าเดินเข้าทางนี้ครับมันจะมีประตูเข้าทางนี้เนอะ
แล้วก็เดินตรงเข้าไปได้เลยเพราะว่าเข้าไปเนี่ยด้านในมันอาคารมันยุบไปแล้ว
โกดังหนึ่งสองโกดังครับประมาณนี้มันยุบไปช่วงแล้ว
ใช่ครับตัวโกดังตรงช่วงกลางกลางครับ
สำหรับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกานะครับ
ต่อเนื่องมาจนถึงเวลานี้นะครับก็นับเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานนะครับ
ห้าชั่วโมงซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังทั้งรถฉีดน้ำกว่า ห้าสิบคันนะครับ
เข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับและก่อนหน้านี้นะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามี พนักงานนะครับ
ซึ่งเป็นชาวเมียนมานั้นติดอยู่ภายในอาคารตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ประมาณ หกถึงเจ็ด คนนะครับ
แต่ก็สามารถช่วยเหลือออกมาได้ทันนะครับซึ่งโรงงานแห่งนี้เองนะครับ
เป็นโรงงานผลิตเมสพลาสติกนะครับแล้วก็แผ่นพลาสติกกันกระแทกนะครับ
โดยใช้แก๊สครับซึ่งด้านหลังนะครับมีถังแก๊สกว่าสามสิบเจ็ดถังนะครับ
ซึ่งก็เสี่ยงที่จะเกิดเพลิงลุกไหม้แล้วก็ระเบิดได้เจ้าหน้าที่ยังคงต้องทำงานกันอย่างต่อเนื่องครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยากลำบาก
เนื่องจากว่าเป็นเชื้อเพลิงพลาสติกอย่างดีอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็หากปล่อยไว้นะครับ
ก็อาจจะลุกขึ้นมาได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องฉีดน้ำไว้อย่างนี้นะครับ
โดยคิดว่าน่าจะต้องฉีดน้ำกันไปจนถึงตลอดทั้งคืนนะครับส่วนขณะนี้นะครับ
บริเวณโกดังหนึ่งเองนะครับก็คงยังฉีดน้ำอยู่เนื่องจากเมื่อสักครู่นี้
ก็ยังคงมีไฟนะครับลุกขึ้นมานะครับซึ่งก็ทำให้อาคารนะครับ
โดยเฉพาะโกดังสามนะครับถล่มลงมาทั้งหมดนะครับ
ซึ่งทางทีมข่าวเองก็อยู่ในแนวปลอดภัยนะครับ แล้วก็คง ดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าสามารถควบคุมเพลิงนะครับ
ได้มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคาดว่าหากไม่มีไฟบริเวณโกดังอื่น
ประทุขึ้นมาก็จะสามารถควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่โรงงานเม็ดพลาสติกที่ถนนสุขาภิบาลห้าซอยสามสิบเก้าปิยชาติของถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณครับคุณปิยชาติครับเดี๋ยวคุณปิยชาติจะเกาะติดสถานการณ์อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ภาพมันน่ากลัวมาก แล้วแถวนั้นมีหมู่บ้านมีบ้านผู้คนเยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
แถวปากซอยสุขาพิบาลห้าซอยสามสิบ

หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับบ้านของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ นะฮะ ค่ะ
คุณการนะครับภรรยาของคุณเสกโลโซได้แชร์คลิปเหตุการณ์เพลิงไหม้
นี่ฮะแล้วก็บอกว่าเกิดเหตุไฟไหม้หน้าหมู่บ้านเศรษฐศุริ
ตรงข้ามสำนักงานเขตสายไหมตรงที่ที่เราอยู่นี่แหละ
ค่ะคุณผู้ชมดูภาพค่ะเมื่อช่วงเย็นดูควันดูไฟนะคะ

โอ้โห คนที่บ้านอยู่แถวนั้นเขาก็กังวลใจ
ใช่กลัวจะลุกลาม เขาก็พยายามแจ้งข่าวสารกันใช่ผ่านทางโลกโซเชียล
อย่างคุณการเนี่ยบอกว่าคือใครบ้านอยู่แถวนี้เนี่ย
คือพยายามอย่าเอารถเข้าออกหมู่บ้านหรือว่าไปขวางทางรถของเจ้าหน้าที่

จะได้รีบดับไฟกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลุกลามนี่ฮะ
ไฟไหม้ตั้งแต่บ่ายสองกว่านะครับ

จนถึงค่ำล่าสุดเมื่อสักครู่คุณปริยชาติบอกว่า
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้แล้ว
ค่ะแต่ยังต้องฉีดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ
ที่เหลือคือการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับว่า
สาเหตุจะคืออะไรมีใครติดค้างอยู่ด้านในหรือไม่
นี่นะฮะ

นะคะตอนนี้ก็ควบคุมเพลิงไปได้ร้อยละเก้าสิบแล้วนะคะ